บ
ต้องร่วมส่งคล้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวัสดีค่ะ ข้าว
ส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ต้องร่วมส่งท้ายปีเก่า

ได้เสื้อจากอเมริกา
คุณแอนจี้ เขาเปลี่ยนมุม บ้าง Display display เหรอ แต่กางเกงในสีส้มยาวๆเนาะทำไมเดี๋ยวนี้ หล่อนกล้ามาก ให้เกียรติชุดเวกัสด้วย นางซื้อจากอเมริกา

ถูก น่ารัก คุณแม่ มี detail เขามุ่งมั่นเขาไม่มีเขามั่นใจคนแถวบ้านเธอ
พ่อแม่เธอเขาชอบเธอไหมอย่างนี้

ไม่ไม่มีคนรออยู่ต้อนรับนะคะ

หล่อนอยู่มาตั้งแต่แบบออกหล่อนเข้าเมืองกรุง

ไม่ใช่คือแองจี้มาตั้งนานแล้ว

แปลว่านางฟ้าตัวน้อยที่น่ารักของแม่
ไปกระโดดตึกไทยรัฐเล่น นี่คุณแม่

คุณแม่ชุดนี้ตั้งหลายหลาย พันเป็นพันนะ คุณแม่เหรอ เดินเข้าไปฉันจะพูด เออ

เนี่ยเดินมาข้างหลังพวกพี่เลยอะจะได้เห็น

นั่งดีกว่าคุณแม่ แองจี้กับหมูรวมกันก็เป็นอู

มันต่าง ยังไง ปีใหม่เนื่องจากว่า

ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลาย

หรือไอ้สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะ เข้ามา มันจะต้องใช้ only ห้าจี แล้ว ที่กำลัง จะเข้ามาเหรอ
ในขณะเดียวกันคนที่เขาเล่นอะอย่างแม่นี่อาจจะ
แอปพลิเคชันเยอะ แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหาคู่หล่อนน่าจะใช่เรื่องก่อนอันนั้น ต้องห้า โหลดอะไรเร็ว โอ้ไม่เล่นคุณแม่น่ากลัวแอปน่ากลัว อืมเขาบอกว่า อย่า อย่าหาความจริงใจในโลกโซเชียล แน่ เห็นเขย่ามือ สั่นเลยนะนะ

โดนหลอกไง น้องโอนมา นัดโอนไว
ไม่ต้องเพื่อนอีเชาโดนไปเท่าไหร่ถาม
ม ก็หลักแสนฮะ โดนไปเท่าไหร่

สโลแกนตีสี่ยกขาตีห้ายกเขา
คือยังทั้งที่คนเราปีนี้เขาบอกว่า
โทรกันมานะเจอกันตีสองเอ้าตี

เข้าไปหมดแล้ว

อีกหน่อยคุณสามารถกู้เงินผ่านไลน์ได้แล้ว

ไปเที่ยวนี่ก่อนมีให้เลือกสามเออห้าที่
เขาแนะนำมากันอย่างนี้นะฮะ ห้างาน เขาดาวคงไม่รอดหรอกคืนนี้เดี๋ยวพออ่านข่าวเสร็จก็ ใจแตกนะ เราเนี่ย
นำสำหรับคนที่ดูรายการเราเสร็จแล้วไม่รู้จะไปไหน ทีสี่ยกขา ไม่ตีสี่ยกขาพี่เหมียว
ที่ไอคอนสยามเขาบอกว่ามีการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะคุณ
ที่ลานลิเวอร์พาร์คที่ไอคอนสยามก็วันนี้เลยเนี่ยนะคะ
เป็นแนวคิดแม่น้ำแห่งความรุ่งเรือง
ในงานพบกับกิจกรรมต่างของสองฝั่งแม่น้ำเลยนะคะ
แล้วก็มีการให้ดูมีงานให้ดูอย่างเต็มรูปแบบเลยเฉลิมฉลองเนี่ย
สเกลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศ

อันนี้ก็ทุกปีนะฮะ

ก็มีกองทัพศิลปินมากมายไปดูกันนะคะว่าจะมีใครบ้าง
เวทีสุดอลังการสูงเท่าตึกแปดชั้นคุณชาว

ตกลงมาก็ไม่ต้องลาใครเลยนะเนี่ย
คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ส่งท้ายปีสุดยิ่งใหญ่ด้วยพลุดอกไม้ไฟของ ถูก
ผสมผสานกับมัลติมีเดียกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

อันนี้ไม่ใช่รอยกระทงนะไม่ต้องไม่ต้องนี่คืออาหาร น่ากิน นะฮะแต่
แต่ว่าเวลาไปดูพี่เช้าชอบไปดูที่เขาแบบทำผู้เป็นแบบดิจิทัล
ใช้ เลเซอร์ใช้นู่นนี่ นั่น ได้นี่แหละใช่ เขาจะ

คอนเสิร์ตใหญ่ ศิลปินชื่อดังระดับแล้วก็ดีเจระดับอินเตอร์ครับ
มาเลยมันกระหึ่มปรากฏการณ์ความมันแสงสีเสียงจะเต็มสามร้อยหกสิบองศา

เป็นยังไงฟังชื่อก็ นะครับผม
ชิดกับศิลปินบนเวทีแบบเหมือนแบบอยู่ใกล้กับศิลปินเลย

ตะการตากับไฟคริสต์มัสกว่าหนึ่งล้านดวง

พร้อมไฟประดับสวยงามกว่าล้านดวงเซอร์ไพรส์ดีๆมีมากมาย

เขาดาวน์ปีใหม่นี้ไปเซ็นทรัลเนี่ยก็ลานตรงนี้แหละ

ส่วนที่ ห้า ก็เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตไม่ธรรมดา
อันนี้เป็นแท็ก พระรันยูเจอกับน้องซาร่าอะใครใคร

ก็เลยตามสืบว่าเฮ้ยตรงนี้ใครได้ไปวะใครได้ไป
มันพูดในแฉแฉข่าวเช้าทุกวัน

ที่นี่เขาบอกว่าเป็นนี่นะ Westgate Countdown สองพัน เนี่ยสิบเก้า เหมือนกันเนี่ยนะคะ

พบกับกิจกรรมสนุกคุณผู้ชมค่ะ
ไปเลยคอนเสิร์ตของศิลปินมากมายผู้ที่สนใจนะ
สแกนคนหนึ่งได้ไปสองคนนะมีสิทธิ์ได้สองใบ

ตั้งแต่วันนี้ไปวันนี้แหละสามสิบเอ็ดธันวาวันนี้
จริงเขามีตั้งแต่เมื่อวาน ไปหน้างานได้นะฮะ

มีให้ห้าที่ เขาดักไว้หมดทุกมุมเมืองแล้วนะคะ ที่นั่นนะฮะ

ที่เนี่ยนะคะ แต่จัดกันเยอะๆๆๆปีนี้ใครปล่อยโคม

จัดกันทุกอนูจัดแม่
นี่ขนาดที่เราประกาศกัน มาก็ห้าหกที่แล้วเนี่ยเธอดูภาพสิ

พล ตำรวจเอก อัศวินขวัญเมืองเขาบอกเลยจะห้าม ได้ไหม
เขากล่าวเลยว่ากรทมได้เตรียมความพร้อมทุกด้าน

ก็ทหารตำรวจคงไม่ได้หยุดงานกันแน่นอน

และแน่นอนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ฮะ

ห้ามจุดหรือปล่อยหรือกระทำอย่างใด

หรือวัตถุอื่นที่คล้ายคลึงกัน

สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ครับ

ส่วนการจุดพลุเนี่ยถามว่าอ้าวทุกที่จัด ได้ไหม
ปีใหม่นี้ครับเที่ยวบินเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ นะนะครับผม

คาดปี หกสอง ทะลุ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเที่ยวบินแน่นอนนะฮะ

นายสมนึกรงทองครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
บริษัทนะครับวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดนะ
เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับคุณผู้ชม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึงปีอ่าถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง เนี่ย
ที่ผ่านมาถึงวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกสอง เนี่ย
บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยได้คาดการณ์ปริมาณเที่ยวบินเนี่ย
ทั่วประเทศมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวบิน
เฉลี่ยแล้วเนี่ยเกือบ สามพัน เที่ยวบินนะฮะ นะครับ ต่อ

ซึ่งเขาบอกว่าต่อ สามพัน เที่ยวบินต่อวันครับ

เพราะว่าเขายี่สิบแปดถึงวันที่สามเอง

วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเที่ยวบินต่อวันเนี่ยหมื่นสามสามพันอ่าสามพันเที่ยว

เพิ่มจากช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยคิดเป็น หก
ซึ่งวันที่มีปริมาณเที่ยวบินมากที่สุดก็คือ
ช่วงเทศกาลปีใหม่วันที่ สาม มกราคม
อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เที่ยวบิน

ทั้งนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่สามเนี่ย
สนามบินมีปริมาณเที่ยวบินมากที่สุด สี่ อันดับ
ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิครับ
มีปริมาณเที่ยวบินเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เที่ยวบิน
รองลงมาคือดอนเมืองฮะมีปริมาณ เที่ยวบินเนี่ย ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เที่ยวบิน อืม
สนามบินภูเก็ตครับอันดับที่สามนะครับปริมาณเที่ยวบินสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เที่ยวบินค่ะ
และสุดท้ายอันดับที่ สี่ สนามบินเชียงใหม่
มีปริมาณเที่ยวบิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เที่ยวบิน
สำหรับสนามบินหาดใหญ่สนามบินกระบี่สนามบินอุตภเปา

เนื่องจากมีการปรับลดตารางการบินของสายการบิน

โดยบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยเนี่ย

ให้ความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชน
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกสอง ได้โดยได้จัดเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ
ให้เหมาะสมกับปริมาณเที่ยวบินแล้วก็บริหารจัดการระยะห่างของเที่ยวบินเนี่ย
ประสานความร่วมมือกับสายการบินโดยรวบรวมและก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการทำการบินนะครับ
รวมทั้งมีการบริหารจัดการนะเพื่อลดความคับคั่งของการจราจรทางอากาศนั่นเอง
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับผม

บอกว่าทัวร์น้อยลงฉันแทรกชาวจีนไม่ได้นะ

พี่พี่ตัวทัวร์จีนที่สุวรรณภูมิเมื่อวันอาทิตย์ไปเผาศพโอ ฮะอืม

อะงั้นช่วงหน้ามาดูเรื่องแห่งปีทั้งหลาย

สักครู่ครับ อ้าว

ปกติแล้วเราก็จะเห็นอันดับแต่ละอันดับ
เดี๋ยวแองจี้จะต้องเป็นพิธีกรหลักหน่อย ฮะ

ดัจจริต เออ อย่าลุกขึ้นมานะ

จะไปเดินเดินเดินเดินระวังฉากเขาพังด้วย นี่ระวัง

มากลับมาเดี๋ยวจะต้องมาเล่า กลัวมันกลัวไฟดูด
ปีนี้คนคนเพราะเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปค้นไม่โทรหาใครแล้วไง
แล้วมัน ก็รู้ ดีกว่ามัน พี่ก็เนี่ยรายการโทรทัศน์เขาก็ เด็ดอยู่
ไม่รู้มันระบบมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีร่มบ้างไหมฉันก็เชื่อมันนะเนี่ย

เหมือนกับเมื่อ ก่อนเราจะหา ข้อมูลอะไรมันเป๊ะจริงๆโอ้แต่มันก็เป๊ะ จริงๆนะคุณแม่

คำค้นยอดนิยมในหมวดต่าง
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าเราขอเริ่มที่อันดับห้าก่อน
อันดับห้าสัมปทานหัวใจนี่คืออะไร

พี่เวียเองเลยนิสา ทิสา อ๋อคือแสดงว่า น้องที่สา
แสดงว่าละครเรื่องนี้ ก็คือคนจะไปดูย้อนหลังกัน

สา น้องวริศาแฟนกันเก่าใช่ไหมแฟนกัน
ใช่ไหมแฟนกันสตาร์กับ ข่าวกับแม่ปั้นจัน

ทำให้คน เขารู้ว่า วันนี้คนดูละครย้อนหลังเคยเป็นแฟนกับน้องกัน

ซึ่งไม่มีปกติไม่มีตอนนี้มีแล้ว
อันดับสี่ เชื่อจริงๆเพราะตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเกิดมาในชีวิตไม่เคยติดละคร ครับ อ่า

เลือดข้นคนจาง นี่นี่นี่นะครับแม่
เลือดข้นคนจางเนี่ย ดูแล้วนึกถึงตัวเองหรือว่าไง

โทรหาสะพ้ายก่อนสะพ้ายธรรมวัฒนะก่อน
แล้วก็เริ่มโทรหาหลานๆธรรมวัฒนะ
คำถามคือตระกูลแกหล่อขนาดนั้นจริงเหรอ
เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับนามสกุลเขาป่ะ

คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าเลือดข้นคนจางเป็นคนอะไรที่คนดูย้อนหลังเยอะมาก

คือ นะฮะ ที่เขาคนค้นหาประจำปี สองพันสิบแปด เนี่ย

สองพันสิบแปด สัน สีแก้วหล่อ อืม

ช่องเจ็ดชนะหมดเลย ชนะช่องหลักเขาใช้คำนี้
มันเป็นละครมาจากประเทศไต้หวันใช่ไหม
แปลว่าภรรยาที่น่ากลัว แปลออกมาเป็นอย่างนั้น อ่า
เรื่องราวเป็นยังไง ซื้อลิขสิทธิ์มาแปล
ก็เหมือนประมาณว่า อะน้องน้องนางน้องนางเอกเนี่ย
ป้อนป้อนพระเอกก่อนป้อนมีเมีย
ก็คือไปได้น้องเมียได้น้องเมียเป็นเมีย

ซึ่งตัวเมียหลวงก็ยอมไม่ได้

สุดท้ายวันดีคืนดีก็แบบคล้ายกับว่า
ความดีต้องชนะจากผู้หญิงที่เป็นอีเพิงอยู่บ้าน

คนที่แจ้งเกิด สุดคือ บอสวศินทร์เก่งขึ้น บอสวศิน

แต่ก็แป๊บเดียวเนาะ

บอสวสินเนี่ยทุกวันนี้ดาราเนี่ยแวบเดียวจริงๆ

คือถ้ามาแล้วต้องสติลอยู่ให้แบบให้ได้

ตั้งแต่เพื่อนกันเฉพาะวันพระ ไม่

จนคุณพจน์อานนท์เอาชื่อเจโมะดำ
ของคุณมดดำไปอยู่ในตัวละครหลักหอแต๋วแตก
เดี๋ยวกูจะจับมึงไปเล่นบ้างเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน

แต่เขาประกาศว่าสุดท้ายแล้วนี่หอแต๋วแตกภาคสุดท้ายแล้ว

ปรากฏเมียสองพันสิบแปดเป็นละครมาจากไต้หวัน

แล้วก็กลับมาครั้งนี้คือสร้างปรากฏการณ์เหมือนกัน
จะต้องดูว่าคนดูย้อนหลังเยอะขนาดไหน ใช่
เมีย สองพันสิบแปด ถือว่าเป็นอะไรที่คนดูย้อนหลังกันเยอะพอสมควร

ค้นหาประจำปี สองพันสิบแปด ที่คนค้นหากันเยอะเหลือเกิน
คุณเช้าน่าจะรู้ดีคือบอลโลก สองพัน

เรียกว่าเจ็บปวดนวดน้ำมันครับผม

เพราะว่าคนเนี่ยติดตามบอลโลก สองพันสิบแปด
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยบางทีอาจจะดูย้อนหลังแมตช์ที่เราไม่ได้ดู

หรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่าทีมที่เราเชียร์เนี่ย
แมตช์ ที่สำคัญ สำคัญเนี่ยเราอาจจะติดสอบติดเรียนบ้าง โอ เค
ส่วนใหญ่มันมาตอนคืนคนก็ไป search ดูย้อนหลังกันเยอะ

สำหรับบอลโลกเพราะว่า สี่ ปีมีครั้งเดียว นะครับ อืม
อ้าวอันดับที่หนึ่งชนะบอลโลกอีกนะพี่

ยังไม่หยุดเลย คุณคุณ คุณโป๊ปคุณโป๊ปยังห้างแตกอยู่เลย ทุกวันนี้อีเวนต์ยังอยู่ใช่ไหม

ล่ายังการโฆษณายังไหลเข้ามา ใช่

กลายเป็น พระเอกนางเอกแถวหน้าแล้วทำให้รู้ว่าคู่นี้

อ่า ปรากฏว่าคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่า
โป๊ปกลับมาดังสุดๆตอนอายุ

โป๊ปกลับมาดังสุดตอนอายุสามสิบห้ามันจะเป็นไปได้ไง

โป๊ปทำลายสถิติเหมือนกันว่าอยู่วงการมาหลายสิบปี

หนูก็ไปสืบมาเบาล้านกว่าบาท

แฟนคลับมันพัฒนาไปไกลถึงขนาดเธอรู้ไหม

อเมริกาไทม์สแควร์ค่ะ พี่เช้าเคยเห็นแต่ตรงตรงไอ้เนี่ยเอ็มคอ
เทียอันนั้นของของนุชเชษเขาของ
เป๊กผลิต โชค ไม่แต่ แต่ได้ยิน มาว่า พี่โป๊ปเขาจะชอบแบบไม่ค่อยไม่ค่อยให้แฟนคลับทำแบบนี้ เดี๋ยวนี้เอ็มโคทีนู่นเลย

แต่ล่าสุดเขาเพิ่งบริจาคหกล้านกว่า
นี่ เตะฟุตบอลมีอะไรด้วย บอลไงบอล

ขณะเดียวกันบุพเพสันนิวาสก็ได้แจ้งเกิดเบลล่า ครับ
ถึงขนาดเอตีอกชกตีอกปกปกปก
เพราะเอตัวใหญ่ไงเธอตีอกแล้วก็จะปกปกปก

ตี เอ เสียใจ เบลล่าเล่นละครมันนาน
เบลล่านี่คือเอสุภาชัยเอาเข้ามา
วันดีคืนดีเนี่ยเออ ผู้ ผู้จัดการ ฝาแฝดชื่ออะไรนะเธอ ไม่ใช่นะวะ แพร พลอยพลอยแพร แพรพลอยพลอยแพรเมื่อก่อนก็เป็นลูกก้นกุฏิของเอวันดีคืนดีก็เอาใหม่ดาวิกาอีก้าวก็เอาใหม่ดาวิกาออกมาตั้งแต่ยัง เรียน ไม่จบ พี่น้ำหวานป่ะ แพรพลอยแพร พลอยอ่าอ่า อ่า
พลอยแพรก็เอานี่นี่นี่ เบลล่ากับหมาก เออเอาออกมาด้วยกัน ปรากฏว่าอูเอช้ำใจอุ้ย เอาน้อง อ่า อ่าฮะ
พี่เอยังถอนทุนคืนยังไม่เท่าไหร่เลยค่ะพี่เอพา
เอนั่งอย่างเงี้ยเธอนั่งดูบุพเพสันนิวาสอย่างเงี้ย

จี เอเครียดมาก

จริงแล้วมีมีได้ข่าวว่ามีคนก็ cast คนอื่นไปด้วยใช่ไหมฮะ

สูง สูงกว่า first run ละครอีกอะเนาะ อ้าว สุด ยอด ใช่ครับ ผม ข นาดรีรันเย็นนะ อืม
ข่าวในประเทศรู้ไหมข่าวไหนได้รับการนิยมสุด
ข่าว ข่าวข่าวข่าวใน ประเทศเราไปเริ่มที่อันดับห้ากันก่อนไหม

ข่าวในประเทศอันดับห้าที่คนพูดถึงนิววงศกรอะไรวะ

มีคนพิมพ์คำว่านิววงศกรเยอะที่สุด
เหมือนเคยมีข่าวว่ารถชนคุณแม่

ใช่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

ใช่แล้วก็หน้าเพจนั้นคือหวังให้คนเข้าไปคลิกยอด

นี่ไงคือเขาบอกว่า
ที่คนไปพิมพ์คำว่านิววงศกรเนี่ย
ก็เพราะว่านิววงศกรตกตึกสิบเก้าชั้นตาย
นางเอกดังเปิดหลักฐานโชว์
คนก็เลยเมื่อข่าวปลอมข่าวนี้

อันดับที่สี่เนี่ยก็คือข่าวของ
คุณโอวรุฒวรธรรม นี่แหละ อ่าพี่เหมียวเพิ่งไปมา

ครับผม จากนั้นก็มีข่าวกระหน่ำขึ้นมาเรื่อยคนก็เข้าไปหา
แล้วมันก็จะขึ้นขึ้นมาเยอะมากโอ้โหเคยทำอะไรมากมาย

เด็กรุ่นใหม่อาจจะยังตามไม่ทันพี่โอ

เราจะ ที่รถชนแล้วเสียชีวิต เดี๋ยวเราดูเดี๋ยว
น้องอินที่เป็นหน้าฝรั่งฝรั่งที่ขับรถไปอยุธยา
ที่ทะเลาะกับเพื่อนอะแล้วก็ ฝนตกแล้วก็รถ คว่ำ ที่คอสะพาน อืม อ่าอ่าอ่าเออเออใช่ใช่ใช
เมื่อเราพิมพ์เข้าไปเนี่ยนะฮะเป็นน้องอินเนี่ยถ้าสมมุติเราจะย้อนกลับไป

ซึ่งเราจะจำกันได้ภาพนี้ เป็นภาพ เป็นเป็นเป็นภาพที่คนแชร์กันเยอะ เหลือเกินมือ ตื้อ โทรหา
เป็นภาพของตอนที่เขาเป็นดาราเด็ก กับตอนที่ เขาเป็น สาว ค่ะ โอ เคจ้ะ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเนี่ยตอนนั้นทะเลาะกับแฟน

คนก็เลยไปตามข่าวน้องอินกันให้เยอะที่สุดเลย
เราไปต่ออันดับที่สอง หวยสามสิบล้าน มาสิ้นปีวันนี้
คดีตอนแรกโอ้โหครูปีชาบอกครูปีชาเตรียมเข้าคุกแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
หวยเป็นของหมวดจรูนแน่นอน ครับ
เดือนสุดท้ายความแตก อ่า
วันนี้ครูปีชา เป็นโจทก์ฟ้องหมวดจรูญ มาเป็นโจทย์

เป็นมหากราบแห่งข่าวเลยก็ว่าได้ ครับผม
ว่าไปซื้อหวยแล้วปรากฏว่า
ครูปรีชาก็บอกว่าหวย เนี่ยเป็นของ เขา ของเป็นเขา

แล้วไปขึ้นเงินแล้วคุณจรูนก็ไปเบิกเงิน

ไทยรัฐทีวีเองครั้งหนึ่งก็ตามเรื่อง
หวยสามสิบ ล้านกันอย่างกระหน่ำ เลย น้ำยกพี่เขาดูครับ
ปรากฏ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่คนเนี่ยนะครับ ให้ความสนใจกันมาก
คนไปแชร์ประวัติของครูปีชา
ถึงขนาดมีการแฟนคลับเอฟซี
ที่ผ่านมาครูปรีชามีเว็บ เอฟ ซี เห็นไหม
มีร่องเรือกับเอฟซีครูปีชา
แล้ว ในระหว่าง เจ๊บ้าบินเกิดขึ้นมา เจ๊บ้าบิน

จนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ

เราไปต่อกันอีกสักอย่างหนึ่งนะฮะ

แล้วก็มีคนติดตามภารกิจนี้กันเยอะมากมาย

มีการเกาะติดกันพอสมควร
ถึงขนาดว่า ไปออกเออรายการ โตขึ้นเยอะ

นักเตะระดับโลกจริงๆนะไปสนาม อะไรจ๊ะ ถูกได้ไปแมนแมนเช

เมื่อกี้ก็เป็นหมวดของข่าว
และสิ่งที่คนค้นหาเยอะที่สุด

สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ

อันดับสิบพี่โป๊ปพี่ หมื่นพี่โป๊ป

อันดับเจ็ดพาคิน พาคินไหนฮะ
เห็นไส้กรอกใช่ไหม เออตอนนั้นก็ ครับผม
ไปแต่งงานนี่ก็ดังเหมือนกัน เขาก็ตามหา ดัง เขาก็เลยตามตามก็ไปเจอเรื่องนี้ต่อ เลยดังกว่าที่เป็นผู้หญิงที่ไปเที่ยวกันแล้วก็ไปแต่
งงานกันไปสู่ขอไปอะไรแล้วไม่ ไปงานถูกต้อง

คนไปแทนได้ไหมอา พาคินไปแทนได้ไหม ไปกันใหญ่ เออ เออเออเออ
แต่ปรากฏว่าไปทำกิจกรรมเป็นนิสิตจุฬา
ไปถือป้าย งานบอล ประเพณี ได้ยังไง ถูก ไปได้ยังไงคุณแม่
ไปได้เพราะว่าเขารู้จักคนในชมรมเยอะ
ที่มอบุรพาเขาตามหาอยู่ตอนนี้

แต่ที่จริง สรุปสรุปแล้วก็คือเรียนจบที่ราม ใช่อันนั้นใช่อันนั้นสามแสน ครับ
ส่วนอันดับที่ห้าคือครูบาบุญชุ่ม
อัน นี้ เป็นเรื่องเลย แน่นอนแน่นอนนะฮะ เรื่องหมูป่านั่นแหละครูบา บุญชุ่มนี่โอ้โหต้องยอมรับ ครับผมฮะ ครับ
ติดถ้ำแล้วท่านก็มาตั้งแต่มามาสองวันก็เปิดเลย เข้าไปได้เลย ฮะ
แล้วก็ต่อไปคืออันดับสี่สายป่าน

ใช่ตัวสายป่านไม่มีอะไรแต่สายป่านที่อยู่ข้างๆแฟน

ครับผมไป ครับผมไปถ่ายติดมาพอดี ชายป่าแทบขาด

ก็เลยต้องออกมาพูดกันเลยจริงๆตอนนี้มั่นกันไปแล้ว

นี่แน่นอนเป็น fever ใช่ครับ เออ คิดว่าหนึ่งเลยนะเนี่ยอันดับสองอันนี้
นะคะเรื่องโป๊แตกของกัปตันชลธร อ๋อ

อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นละครนะพล็อตจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ไปเปลี่ยนไปเออเรียกว่าไม่มีวันหยุดอะเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
จนกระทั่งจบลงด้วยกัปตันปลอดภัย รอด
เป็น มิ้งโป๊ะแตกไง ท้องลมไง เออ มิ้งเขามิ้งลมมิ้งท้องลมไง ค่ะ เป็น ท้อง ไม่มีลูก
ปกติว่าท้องไม่มีพ่อของอันนี้เป็นท้องไม่มีลูก
ครับผม อันดับหนึ่งแน่นอนยืนหนึ่ง
ตั้งแต่มีข่าวจนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังไม่หายไปจากหน้าข่าว

สำหรับนะบุคคลไปเรียบร้อย เอาศัพท์วัยรุ่นวัยรุ่นไหม เรียบร้อยค่ะ ได้
วันนี้พี่เช้ามีมานำเสนอคุณผู้ชมนะว่า
ไม่น่ากลัว ซอยวัยรุ่นน่ะน่า กลัว แองจี้แองจี้ขอโทษนะ
สับน่ากลัว แหมทีซอยวัยรุ่น
ไม่เห็นน่ากลัว ทำไมไม่สับคนแก่สับเด็กล่ะ

ดัดมากเก็บตากาด้วยเดี๋ยวมาเป็นจิ้มก้นเถอะ
คำแรกนี่คำแรกวลีติดปากเลย
มาจากคุณสิตางบัวทองเน็ตไอดอลสาว
สบักต่อไม่รอด

หมอนรองคอมันเป็นไม่เป็นไรเหรอเนาะ

อายุปุ๊บถึงขนาดว่าพี่ว่าเขาดังไม่ดัง

ตามสถานที่จะเป็นผับเป็นอะไรอย่างนี้

ไป เหมือนคาราบาวเลย ไปเต้นแค่สะบัดเพลงเดียวแล้วก็กลับบ้าน

แต่วันนี้ต้องทำให้ดีที่สุดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ

แล้วหมอไม่ให้เครียดอะไรนะบอกว่า เออ
คุณหมอบอกว่าให้เครียดต้องออกกำลังกาย กินอาหารคลีนสะบัด
ต่อไม่รอแล้วนะอย่างเงี้ย นะครับ
คำต่อไปแน่นอนได้ยินบ่อยเฉียบหมายถึงสุดยอดโดนใจ

เฉียบนี่คืออาจจะมาจากแจ๊สกับพี่บอลเชิญยิ้ม
มาจากคำนั้นไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เอาเจนเจนนี่เจนนี่ อันนี้รู้จักนะนะครับ

ว่าน้องเมษา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นำมาพูด
ไม่ใช่เจนนี่ ไม่ใช่นะครับผม

อันนี้ เป็นคำพูดหมายถึงว่าขอเป็นแฟนได้ไหมแปลว่า

ใครอะใครเป็นคนพูดไว้อะ

ต้นตอไม่เจอคุณแม่เพราะคนใช้กันเยอะไง ผุด ถูก

หรือแบบในคลิปอะไรแปลกเนี่ยคนก็พูดต่อ
ใช่แต่คำนี้มาจากพี่มดดำแน่นอน

มันไม่ดี ฮิตมาจากประโยคพูดของ เออ

ส่วนอันนี้แน่นอนฮะ สัมภาษณ์มาหน้าเวียงเวียงหน่อยแล้วก็ถูก ตบเลย

ไปย้อนดูต้นคลิปจ้า
แมทพิรณี เออ ถูกต้อง นะครับผม

หมด passion คุณโอ๊ตปราโมท อีโอ๊ต

คำต่อมามีมารยาทนิดนึง

บอกนักข่าวนะครับนะฮะคงได้ยิน

หมายถึงอันดับหนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง
ยกให้เป็นที่หนึ่งโดดเด่นตัวเต็ง
หัวร้อนอันนี้วัยรุ่นชอบใช้
อาการอารมณ์ร้อนฉุนเฉียว

มาจากนี่เลยละครบุภเพสันนิวาส
ใช้กับคนที่สนทนาด้วย

พี่เหมียว อเจ้านะฮะใช้เรียกอ เจ้า

ไม่มีคำนี้เหรอคะดูจิตซะหน่อยไปดูจิตหน่อย
เออ ไม่มี นะฮะ ให้ม้าฉันคนเดียว
จังรี นะครับ
คำว่าตำคำว่าตำหมาย ถึง อ่า
ไป เออ โอ้ตามนี้มาจากฉันเลยแหละเออ ต้อง ตามไปซื้อ อ่าตามไปซื้อใช้กับพวกเครื่องสำอาง
หมายถึงว่าเหตุผลในการช้อปปิ้งทำไมต้องซื้อของเครื่องสำอาง แบรนด์แล้วก็ต้นหอมใส่
เสื้อผ้ารองเท้า อ๋อของคุณสู่ขวัญ

และคำว่าเฮ้ยมันคือดี

ใช่ต้องมียอยักษ์การันหมายถึงดีงาม
ดีจังเลยลิปสีนี่คือมันดีมากอะ
ตรงนี้ วงวาน
วงวานจังตลาดล่างล่ะครับ
ตลาดล่างหมายถึงความหมายด้านการตลาด

รูปแบบหนึ่งจากกำลังซื้อหรือรายได้ผู้ผลิตอันนี้
อันนี้เอาอะไรมาให้อ่านเนี่ย
คำนี้มาก่อนแต่ว่ามาดังจังตอน ที่ที่ คนไปเรียกทุเรียนแต่เรา ได้ยินมา ในช่วงแมส เกอร์ถูก
แล้ว นายก เอ แล้วก็โป๊ะแตก อันนี้ก็คือหมายถึงหน้าแตก นั่นเอง
นะครับเอาล่ะนะฮะก็รวบรวมศัพท์ใหม่ๆในปี สองพัน
มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันส่วนปีหน้า
นะที่จะถึงนี้มีศัพท์อะไรใหม่ๆต้องคอยติดตามนะฮะ
ต้นหอมแต่งงานแล้วเหรอ ยังฮะแต่เขามีลูกแล้วครับเขาเก่ง
แต่งแล้วแต่งแล้วไงวันนั้นที่เราจัดพิธีแต่งให้เขาไง

อายุปูนนี้ก็ให้มันแต่งๆไปเถอะอี ใช่เพราะว่ามันลูกอย่าย้ายขึ้นแล้วนะ เก่า
ช่วงหน้ามาดูละครห้าเรื่องแห่งปีกันนะ

ละครปังกระแทกโซเชียลแห่งปี สองพันสิบแปด
เรื่องนี้ต้องมีเอฟเฟกต์เยอะเพราะละครปั้ง ไม่ปะ นี่ ซอย
อะไรนะ แทงอะไรวะเมื่อกี้
มันก็อยากจะเล่นแบบ พี่เชา ไง สับวัยรุ่นไงสับ วัยรุ่น สับ วัยรุ่นนะ กลัวสับวัยรุ่นไป ไม่หยุด
มันยังไม่หยุดมันยังมาปังปังอีก อังกอร์แน่นอนอังกอร์อังกอร์ใช่ใช่ใช่
พี่โรมกับพี่บูมนี่คือเรียกว่าฟื้นเลย เพราะถ่ายไปสามปีเพิ่งออก ใช่ฮะ
น้องบูมกลับมาเปรี้ยงเลย บูมเนี่ยแคสไปสามปีเพิ่งเรียกไป
ยดังมาก่อน จนกระทั่งไปเล่นอะไรก็ไม่รู้
แล้วละครกลับมาไอ้บูมบอกแคสไปสามปีถึงเรียกไปเล่น
คิดว่าไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแล้วแล้วก็ถ่ายไปสองปีถึงได้ออก ครับ
จากนั้นถล่มทลาย โอ้โห โอ้งานแน่นเลย ซึ่งคนคิดว่าไงรู้ไหม
ละครเรื่องนี้ด้วยพระเอกนางเอกไม่น่าจะดังได้ ค่ะ
สมมุติเราพูดกันแบบตรงไปตรงมา ดูหน้าดูหน้า
เขาเรียกว่าหน้าหนังหน้าหนังเนี่ยไม่ขาย ไม่น่าจะนางได้
ปรากฏว่าผู้จัดจะต้องปิ้งไก่อยู่แล้วนึกออกไหมผู้ จัดไม่ปิ้งไก่ไม่ได้นะ แองจี้เนาะ ใช่ ก็เป็น แล้วก็เป็น
แล้วก็ไม่ใช่อาหลองมาทำเองเป็นลูกชายมาทำก็คือแบบเอ๊ะจะได้เหรอ
ปรากฏว่าได้ยิ่งกว่า แล้วก็ มีปิ้งไก่ด้วย ได้ถือว่าเป็นละครที่แบบ ว่าช่วง
แล้วก็กู้เรตติ้งช่องสามช่วงนั้น มากเลยขึ้นมาเลย
ดารามีงานต่อเนื่องกันไปเลยนักปิ้งไก่ก็กลับมาปิ้ง
แต่ว่าเป็นน้องน้องโอโอปิ้งแล้วก็น้องการเขาก็มาปิ้งนิดนึง
กลับมาส่วนเรื่องที่สี่นะคะสัมปทานหัวใจอันนี้เนี่ยคือคุณเวียเป็น
เป็นละครของคุณเวียนะ เออเหมือนคุณเวียเป็นผู้จัดนะ เออเป็นละครพี่เวียเขา อ่า อ๋อเหรอ
พี่เวียเขาเป็นเนี่ยดูละครเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็แซ่บมาก
เพราะพี่เวียคุณธิสาก็เคมีเข้ากันสุดฤทธิ์ เวียเนี่ยเอะอะ ถอดเสื้อเอะอะถูก ต้อง อ๋อเวีย เป็นผู้จัด เอง
ถอดเสื้อ โอ้โห สุดๆนะฮะตลอดเวลาของการออกอากาศในกระแสโซเชียล โชว์ body โชว์ body
แรงมาก เป็นละครที่ดูสดจริงจัง แล้วก็ดูย้อนอย่างจริงจังมาก ครับ
ส่วนเรื่องคนคนจางคุณมดดำที่บอกไปนั่นคือ เรื่องจริง เอ ชอบ มาก
หรือคนคนจางนี่ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นคุณเล็กพัทวดีไปจนทั้งถึงเนี่ย
เจเจอะไรพวกเนี้ยคือได้หมดเลยอะทุก คนมีบทบาทที่ ไม่นึกเลย ว่าเขา จะ เออ เล่น ฮะอืมcasting ดีcasting ดี
แรกเนี่ยมีมีงงนะเขาบอกยืดเยิดอะไรมั่ง
มีอยู่ช่วงหนึ่งตกท้องช้างไว้ที่คนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันยืดไปอย่างนี้
แป๊บเดียวกลับขึ้นมา ถล่มทลายนี่คือ สระ ครับ นี่ไง
เลือดข้นคนจางอันดับ สาม นะฮะ โอเค อ่านี่ อันดับ สามเลือดข้นคนจางอ่าอันดับอันดับสองอะคุณนาย
ต่อไปนะฮะอยากจะบอกว่าเอออยู่ไหนฮะแองจี้ใช่อ่านอะไรละคร
อันดับสอง อันดับสองเรื่องอะไร อันดับสอง
อันดับสองอยู่ที่ นี่ อยู่ที่นี่ใช่ไหมยังหาไม่เจอ อยู่ ที่แกอยู่ที่ไหนฮะ อยู่ ที่ไหนครับ อยู่อยู่ไหน
ที่โต๊ะเนี่ยครับอันดับสองอยู่ที่โต๊ะเนี่ยฮะ
อย่าคิดบอก ครับผม ไม่อยู่ที่ไหนหรอกครับอยู่ที่โต๊ะเนี่ยฮะ
เมีย สองพันสิบแปด ก็เหมือนกันเมีย สองพันสิบแปด เป็นปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งนะฮะ ครับ
ทะยานสู่อันดับสองเลยแหละเพราะว่าอันดับหนึ่งบุพเพสันนิวาสอยู่แล้วไม่ต้องไปพูดอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องแบบมันแจ้ง มันสะท้อนแบบตรง สะท้อนสังคม
ชีวิตครอบครัวที่เกิดขึ้นตรงกับชีวิตของคนหลายคนหรือตรงกับชีวิตของคนที่เรารู้จัก

อันดับหนึ่งไม่ต้องพูดเยอะบุภเพสันนิวาส
นี่ไงที่บอกว่าคนไม่ดูละครอะไรล่ะเรตติ้งจบที่สิบแปด

ซึ่งจริงแล้วละครแบบนี้

เขาบอกว่าละครแบบนี้มันก็เริ่มแบบว่าต่างประเทศเขาเริ่มมาทำกันแล้วนะนานมา แล้ว อ่า

มันคล้ายๆกับเจาะเวลาหาจินซีเราก็เคยดูกัน

ซึ่งเรื่องนี้ต้องยอมรับว่ามันทำให้คน หนึ่ง

เขาบอกชาวอายุทยาเนี่ยคึกคักกันมาก

อายุทยาลบบุรี
เรียกได้ว่ากลับมาแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จ
จนแม้ กระทั่ง อาหารไทย หมูสโรง ใช่ไหมฮะ คุณเชา อาหารไทย ถูกอ่าถูก นะฮะ ครับผม
ต้นหอมย้ำสัมพันธ์กับน้องสันนะฮะยังดีเหมือนเดิม
ทุ่มเทให้น้องปกป้องล่าสุดแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว
ก็กำลังทุ่มเทกับน้องปกป้องลูกชายสุดที่รักนะครับ
อย่างมากเลยทีเดียวจนไร้เวลาจนจนไร้แบบเวลาหวานให้กับน้องซันเลยทีเดียว

ถามต้นหอมต้นหอมบอกว่าเข้าใจหมดของการนอนน้อย แต่งงานสิบสองราศีครับพี่ลิงเป็นเท่าแก่ให้นะฮะตรงนี้นะครับผมหอมบอกว่าเข้าใจว่าคนนอนน้อย แต่งงานจะสิบสองราศี
เป็นยังไงตื่นมาเนี่ยกินนมทุกๆสามชั่วโมง แต่สุดท้ายเราก็จะมี
พี่เลี้ยงเป็นหลักมีผลกับงานไหมตอนแรกก็คิดว่าไม่น่า
จะเดือนนี้ไม่น่าจะมีงานเยอะแต่ว่างานด่วนๆเข้ามาก็รับนะครับ
แต่จะไม่รับงานที่เป็นระยะยาว

ซันเข้าใจครับว่าช่วงนี้เนี่ยต้องเกิดอะไรขึ้น

แต่ล่าสุดแต่งงานใน สิบสอง ราศีเรียบร้อย
จะแต่งงานยังไงต้องติดตามให้ได้
พอมีน้องเลือกรับงานลดลงไหมหอมบอก
ก็ลดลงค่ะเพราะอยากอยู่กับเขาในช่วงเวลานี้
อ้าว วันนี้ เรามาสรุปสถิติต่างๆนะฮะ มีลูกซะแล้ว

เราเอาหมอลักษณ์มาจัดข่าวใส่ไข่ด้วย
พรุ่งนี้เราเอาดรรักมาจัดข่าวใส่ไข่

รายการหมอรักเบิกอรุณ

ผมขอหน่อยผมอยากมีทุกวัน ทำไม คะตื่นพอตื่นตื่นรับแสงแรกแห่งปี อ๋อแล้วหมอลักษณ์ลืมตาข้างเดียวป่ะ ตื่นแล้วนะ โอเค นะครับ ผม พรุ่งนี้ข่าวใส่

เรามาร่วมเช็คดวงไปพร้อมกับข่าวใส่ไข่นะฮะ ครับ